คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องชวนขนหัวลุกแต่เช้ากันหน่อยนะคะ
คือที่สะพานข้ามแม่น้ำบางประกงเนี่ย
มีพระชื่อดังชื่อว่าครูบารวยไปทำพิธีถอดถอนวิญญาณ
เขาว่ากันว่าจุดนี้มีคนไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเยอะ
อุบัติเหตุก็บ่อยทีนี้เราก็ไปถามครูบารวย
หรือว่าครูบาเจ้าหนอกเขี้ยวแก้วว่าท่านค่ะ
ทำไมท่านถึงเดินทางมาที่นี่ได้
ท่านเล่าให้เราฟังบอกว่า
คือจุดนี้เนี่ย มีผีสาวชุดแดงไปเข้าฝันบอกว่าให้มาช่วยหน่อย

หลังจากที่ผีสาวถูกชาวบ้านต่อว่า

สาวชุดแดงบอกกับพระครูบาบอกว่า
หลังจากที่กระโดดน้ำฆ่าตัวตายเมื่อหลายปีก่อน

เพราะถูกวิญญาณนายช่างที่ตายที่สะพานเนี่ย

แล้วก็ยังมีงีวิญญาณดวงอื่น
ก็คือสัมภเวสีผีเร่ร่อน
อีกมากมายที่ไม่ไปผุดไปเกิด
ทำให้จุดนี้มีวิญญาณคอยดึงดวงวิญญาณตก
แล้วก็มาฆ่าตัวตายหรือเกิดอุบัติเหตุกันบ่อยครั้ง

ก็มีการตั้งเครื่องเส้นไหว้
สังเวยแล้วก็สวดถอดถอนให้วิญญาณทั้งหมดเนี่ย
หลุดจากบ่วงกรรมไปผุดไปเกิด

การทำพิธีใช้เวลาสักประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ขณะที่กำลังจะแล้วเสร็จเนี่ยนะ
ปรากฏว่าฝนก็ตกลงมาเล็กน้อย
แต่ทุกอย่างก็สำเร็จรู้ร่วงไปได้ด้วยดีนะคะ

ต่อไปนี้จะไม่มีวิญญาณสัมภเวษีตนใดมารบกวนชาวบ้าน
ที่ขับรถผ่านสัญจรไปมาเส้นนี้อีกแล้ว
แล้วก็จะทำให้ไม่มีอุบัติเหตุ

เหตุดนใจให้มีคนมาคิดสั้น
กระโดดน้ำฆ่าตัวตายที่สะพานแห่ง
ที่เขามีการเล่าสืบต่อกันมา
ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งช้ำใจจากความรัก
ก็ไปกระโดดสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง

แล้วก็จะมีคนเนี่ยไปเวลาผิดหวังก็จะไปยืน

ก็เลยเป็นสิ่งที่เขาล่ำลือกันมานะฮะ

ต้องกั้นใจจากต้นสะพานไปถึงปลายสะพานให้ได้
ถ้าทำได้จะสมหวังกับสิ่งที่ขออะไรแบบนี้

ขับรถข้ามสะพานแม่น้ำบางประกงกลั้นใจ
จากต้นสะพานไปไหวค่ะ ต้อง ไหวใช่ไหม

ไม่เคยขอแต่กลัวมากกว่า
แค่ลองฝึกดูใช่ไหมว่าทำได้หรือเปล่านะครับ